คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าดาราบางคนเวลาเขาเจอคำถามที่เขาไม่อยากจะตอบ
เนี่ยหลายคนมีวิธีการเลี่ยง
คูณร้อยเลยอ้าวก่อนนั้นนี่เป็นนักวิ่งเหรออยู่มาเป็นดาราอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าบางคนค่ะเขาบอกว่ามีวิธีหักหลบที่แยบยนต์กว่านั้น
ไปดูซิขวัญอุสามณีมาลูกไม้แบบไหนค่ะ

คนบอกว่าให้ลอยกระ
ลอยกระทงเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
คือตอนนี้เป็นเรื่องของละคร
ละครขวัญก็อยากให้คนติดตามชื่นชอบเราจากนักแสดงก่อนดีกว่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นประเด็นกันไปนะครับ

ขวัญก็บอกว่าให้ถามไปเรื่องเทศกาลอื่นดีกว่า

น้องขวัญลูกลอยกระทงมันวันเพ็ญเดือนสิบสอง
นี่มันเพิ่งเดือนเดือนกุมภาพันธ์วาเลนไทยที่ผ่านมานี่เอง

เออเอากับเธอสินะคะก็ต้อง

สำหรับการที่อยากจะเลี่ยงการตอบคำถามของพี่สื่อมวลชน

ก็ถือว่าได้รอยยิ้มกลับบ้านไปแล้วกันนะคะ

ขอตอบได้แค่ว่าเรื่องรอยกระทงอย่างเดียว
ลอยกระทงนี้เราจะไปกับพี่เขาป่ะคะ เออ เดี๋ยวถามกระต่าย
เดี๋ยวถามกระต่ายก่อนบนดวงจันทร์ว่าอยากให้ใครไป
ลึกไปไหมไปแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้ว